ออกจากตลาดไปเที่ยวขอนแก่นกันหน่อย
จะพาไปดูดอกดาวเรืองสวย
เพราะว่าเกษตรกรที่นี่เขาหันมาปลูกดาวเรืองขาย
เพราะเขาบอกว่าดาวเรืองเนี่ยปลูกขายแล้วมันสร้างรายได้ให้เขาอย่างดีเลยค่ะ
ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง
ตอนเข้ามาในเมือง ข้าชื่อใบตอง

มาที่สวนดาวเรืองดีกว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเพลงเลย
มาค่ะสวนดอกดาวเรืองของคุณตาสมหวังศรีดาแก้วนะคะ
อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเป็นเกษตรกรอยู่เกษตรกรชาวบ้านอำภาวันหมู่แปด
ตำบลสำรานอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ขอนแก่น
ลูกดาวเรืองส่งขายไว้หลายร้อยต้นเลยคุณ
เยอะนะคุณตาบอกว่าดอกดาวเรืองที่ปลูกเนี่ยจะส่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสด
โดยเฉพาะช่วงเทศกาลสำคัญใกล้แล้วช่วงเข้าพรรษา
ใช่นี่ขายดีมากและตอนนี้ดอกดาวเรืองอะดอกใหญ่อะค่ะที่ปลูกไปประมาณหนึ่งเดือนเนี่ย
ออกดอกแล้วด้วยมีพ่อค้าแม่ค้ามาจองถึงสวนแล้ว
ดอกใหญ่เนี่ยขายอยู่ที่ราคาดอกละ ดอกละ
สองบาท ทำเล่น ดอกใหญ่ดอกละ

ถูกหนึ่งร้อยดอกแปดสิบคุณดูดอกใหญ่เนี่ย

เรืองเนี่ยปลูกง่ายดูแลรักษายากนะ
ลูกง่ายแต่ดูแลรักษายาก
โดยเฉพาะช่วงฤดูฝน รากของต้นดาวเรืองมัน ทำไมอะ
เน่าง่ายอ่าคือหน้าฝนนะ
โรคมันมาอยู่แล้วเร่ารากเน่า
เชื้อราอะไรต่างต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิด

ข้อสังเกต ถามว่าเอ๊ะ ค่ะ
ปลูกดาวเรืองแล้วได้อะไรลุงตอบเลย
ว่า เอ อใช่ไหม ได้เรื่อยไอ้น้อง นี่

ปลูกได้เรื่อยจริงค่ะก็เป็น
อีกหนึ่งอาชีพที่หลายคนหันมา

เสริมในพื้นที่ที่มันว่างเปล่า

เวียนให้กับเราได้ด้วย ใช่แล้วล่ะครับ